อีกหนึ่งคลิปนะคะถูกแชร์ในโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะ
บอกว่าเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ในคลิปนี้เป็นลักษณะของการที่กลุ่มรอปภ.
ไปรุมทำร้ายชายเร่ร่อน
ชายเร่ร่อนคนนี้นอนที่จุดนี้นะคะประมาณหนึ่งปีแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นก็เรื่องของการรุมทำร้าย
อกจากนั้นแล้วมีคลิปอีกหนึ่งคลิปก็คือ
เป็นคลิปที่รอปภเนี่ยมีเรื่องมีปากเสียงทะเลาะกับกลุ่มคนขี่รถตุ๊กตุ๊ก
ที่เขาจะไปช่วยชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปกันเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ระบุข้อความแบบนี้บอกรอปภโหดรุมทำร้ายลุงที่นอนอยู่หน้ารถไฟฟ้าหัวลำโพง
ต่อหน้าต่อตาตำรวจและคนจำนวนมากไร้มนุษยธรรม
โดยในคลิปจะเห็นกลุ่มผู้ชายเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเลยคือเสื้อสีดำ
ผู้ชายที่นอนอยู่นะคะกลิ้งไปกลิ้งมาขออภัยนะคะเป็นชายเร่ร่อนเนี่ย
ศรีกรมท่าสองคนจับเขาลุกขึ้นมานี่เป็นคลิปแรกนะ
ส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นเหตุการณ์ขณะที่กำลังมีปากเสียงกัน
กลุ่มก็คือกลุ่มรอปภกับกลุ่มคนขับรถตุ๊ก
ที่พยายามเข้าไปห้ามสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปต่อว่ากลุ่มรอปภที่ไปทำร้ายชายคนดังกล่าว
ทีนี้เราไปสอบถามคนที่โพสต์นะคะ
เราก็ติดต่อเข้าไปทีมข่าวของเรานะคะ
ชื่อว่าคุณอนนท์ชมพูวงศ์
เป็นคนขับรถตุ๊กและเป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้

ระบุเหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะที่กำลังรอรับผู้โดยสารอยู่แถวนั้นแหละ
เขาบอกเขาหันไปเห็นคนที่กำลังมุงเหตุการณ์อยู่
แล้วก็มีเสียงเออะโวยวายเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูนะคะ
เจอภาพที่เห็นเลยเป็นกลุ่มรอปภ.
เขาใช้คำว่ารุมกระทืบคุณลุงเร่ร่อน

โดนทั้งเตะโดนทั้งต่อยเต็ม

ขับรถตุ๊กพยายามวิ่งเข้าไปห้าม

รวมถึงไปแจ้งตำรวจมาห้ามปรามแล้ว
แต่รอปภเขาบอกดูไม่กลัวเลย

จนเกิดมีปากเสียงเป็นเรื่องที่สองไปอีกนะคะ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นจากการเอะอะโวยวาย
พี่คนที่ขับรถตุ๊กเนี่ยนะคะคุณอานนท์บอกว่า
น่าจะเกิดจากการที่รอปภเข้าไปปลุกคุณลุงเร่ร่อนคนนี้
บอกให้ไปนอนที่อื่นแต่คุณลุงไม่ไปนะคะ
ก็เลยเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณลุงเร่ร่อนท่านนี้ด้วย
บอกว่าเห็นคุณลุงมานอนที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ประมาณปีหนึ่งแล้วนะเป็นคนที่พูดคุยรู้เรื่อง
ไม่เคยมีปัญหากับใครเรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกสงสารลุงมาก
ก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพราะคิดว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
สำหรับกลุ่มรอปภนะคะมาทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้นะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเราฟังเรื่องที่เขาเล่าไปแล้ว
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งคนในคลิปเหมือนกันเป็นรอปภ.
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะยอมรับว่า
กลุ่มเขาเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้ชายเร่ร่อนตามที่ปรากฏในคลิปจริงเพราะมันค่อนข้างชัดนะ

บอกว่าแต่ไม่ได้มีการรุมถึงขั้นกระทืบ
คือเป็นการไปรุมกันเพื่อที่จะบอกให้ผู้ชายคนนี้ออกไปนอนที่อื่น

แต่ว่าที่มันเกิดขึ้นอาจจะดูบานปลายอาจจะใช้เสียงรุนแรงไปหน่อยเนี่ย

คุณลุงมากระชากสร้อยทองที่อยู่ที่คอของเขาเนี่ยจนขาด

โมโหขึ้นมาก็เลยก่อเหตุอาจจะเกินกว่าเหตุไปสักนิดนึงเขา
แบบนี้นะคะก็เลยอยากจะขอโทษที่ใช้ความรุนแรงในวันนั้น
ส่วนเรื่องของคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโททรงกรด
พัฒนวราพรรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์
กล่าวว่าเบื้องต้นนายวัชระคนที่เราไปพูดคุยหัวหน้าพี่รปภเนี่ยนะคะ
เข้าข่ายมีความผิดข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จากการสอบปากคำผู้เสียหายเบื้องต้นก็คือคุณลุงเร่ร่อน
ไม่ติดใจเอาความนะ คุณลุงเร่ร่อนไม่ติดใจเอาความนะคะแต่ อืม
แต่ตำรวจบอกว่าเอามันเป็นคดีอาญาเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายนะ

โดยจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็คือคนที่ขับรถตุ๊กแถวนั้นไว้เป็นพยานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คือส่วนตัวเรามองว่าคือคนเร่ร่อนนะครับ
เขาก็ไม่มีอำนาจจะไปต่อสู้ใครอยู่แล้ว
ไม่มีที่อยู่ที่กินอยู่แล้วแค่ลำพังอาศัยนอนมันก็ลำบากอยู่แล้ว
แล้วโดนกระทำแบบนี้แล้วเขาจะไปต่อสู้อย่างไร
ใช่ไหมฮะจะไปเรียกร้องไปดำเนินคดีไปเอาทนายมาสู้ก็คงไม่ไหว
แค่คือปัญหาเรื่องของคนเร่ร่อนมันมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
เอาเขาไปจัดการแล้วก็บูรณาการร่วมกันย้ายไปดูแลไปอยู่อาศัยกันที่อื่นก็น่าจะจัดการได้